ร้อนจริงร้อนจริง
เช้านี้คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาเยอะบอกอากาศบ้าน

ใช่ค่ะร้อนกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการคลายร้อน
แต่ว่าเป็นวิธีการคลายร้อนของบรรดาสัตว์สัตว์ซึ่ง
เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์ดุสิตเขาเอื้ออำนวยให้กับ บรรดาสัตว์นะคะครับ

นึกถึงสภาพเราใส่เสื้อกันหนาว
ขนสัตว์อยู่ในอากาศแบบนี้
โอ้จะร้อนขนาดไหน เห็นไหมเขาแบบอารมณ์ไม่ดี
เจ้าหมีควายตัวน้อยน่ารัก
ร้อนจังเลยครับร้อนจังเลยครับ

อากาศที่ร้อนระอุทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสในช่วงเดือนนี้
ก็ทำให้สัตว์ในสวนสัตว์ดุสิตมีความเครียดหงุดหงิดง่าย
ทางสวนสัตว์ดุสิตก็เลยอยากจะคลายร้อนให้กับสัตว์
ในช่วงบ่ายที่จะมีอากาศร้อนจัดนะคะ
ด้วยการแจกไอศครีมให้กับสัตว์อย่างลิงแล้วก็หมี
ซึ่งจะทำเป็นน้ำหวานหวานเย็น
หรือแม้แต่โยเกิร์ตรวมทั้งผลไม้แช่แข็งค่ะ
ก็ให้กินคลายร้อนกันไปชื่นชอบอย่างมากนะคะ
พร้อมกับมีการฉีดน้ำเสริมด้วยในช่วงบ่ายนะคะ
ส่วนสัตว์จำพวกเสือแบบนี้นะคะสิงโตก็ให้อาหารแช่แข็ง
แทนอาหารธรรมดาเนื้อสัตว์แช่
เมื่อกี้น่าจะแช่แข็งแบบแข็งเลย

ใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำแข็งรวมอยู่ด้วยนะคะ
บางชนิดใช้วิธีการนำใบไม้มัดกับน้ำแข็ง
สำหรับนกก็มีการติดตั้งเครื่องพ่นละอองน้ำ

ใครที่ไปเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะเด็กช่วงนี้นะ
ภายในส่วนจัดแสดงสัตว์แล้วก็เปิดในช่วงบ่ายนะครับ

ตอนแรกหมีไฟลุกเสือก็เหงื่อตก
พอได้กินของเย็นแบบนี้ยิ้มเลย
ดีขึ้นนะคะชอบท่านั่งลิงมากเลยเมื่อกี้

สำหรับการคลายร้อนที่จัดขึ้นให้กับสัตว์ค่ะ
ส่งผลให้เป็นที่สนใจกับประชาชนด้วยนะคะ

หากประชาชนจะเข้าเยี่ยมชมสวนสัตว์ช่วงนี้
ควรเตรียมอุปกรณ์กันแดดสำหรับตนเองและก็บุตรหลานด้วยนะคะ

แต่ว่าไม่ใช่ว่าใครจะโยนให้ได้นะ
จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่นะคะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่า
โอ้ยหมีร้อน โยนให้ เล เอาไอติม

ท่วมสิครับสกปรกสิครับ
กปรกด้วยแล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อเขาด้วยนะครับ ค่ะ